ต่อที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะฮะเขาเดินทางมาอบรมที่กรุงเทพกับสระบุรีเมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแล้วก็กลับไปที่บ้านพักสุดท้ายไปเสียชีวิตปริศนานะครับทุกคนก็กังวลว่าเอ๊ะ คือตอนนี้กรุงเทพกับสระบุรีเองก็เป็นพื้นที่เสี่ยงกับเรื่องของโควิดนะ โควิดแน่

เพิ่งจะย้ายครับไปทำงานอยู่ที่บุรีรำนะอยู่ในช่วงของการทดลองงานได้สักประมาณหนึ่งเดือนเศษ
ซักประวัติของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาบอกว่าเพิ่งมาอบรมในกรุงเทพ
แล้วก็สระบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา
ไปตรวจสอบสภาพของศพของผู้เสียชีวิต
เนื่องจากว่าก็ถือว่าเพิ่งเดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยง
จากการตรวจสอบเนี่ย สภาพศพนอนหงายอยู่

แต่ว่าข้างศพไปเจอขวดเหล้าที่ดื่มหมดแล้ว

ก็เลยสันนิษฐานในเบื้องต้นว่าอาจจะดื่มเหล้า
แล้วก็นอนไม่ห่มผ้าและช่วงนี้อากาศมันเย็นไงใช่
กลางคืนตอนเช้าอากาศมันเย็นอาจจะทำให้เกิดภาวะช็อก
หัวใจล้มเหลวเฉียบพันธุ์แล้วก็เสียชีวิต
ซึ่งสอดคล้องกับที่เพื่อนร่วมงานให้ข้อมูลบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยชอบดื่มเหล้าแล้วดื่มแทบทุกวัน
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมพอดื่มปุ๊บ
มันทำให้ร่างกายความร้อนของร่างกายมันก็ออกไป
ครับมันช็อกแล้วพออากาศมันเย็นลงเฉียบพันธุ์ร่างกาย
มันไม่อบอุ่นแล้วไงมันก็เลยช็อกแล้วก็เสียชีวิต
นะฮะตอนนี้เนี่ยประวัติของผู้ตายอย่างที่ทราบดี

แต่ว่าต้องตรวจหาเรื่องของโควิดสิบเก้าตามกระบวนการด้วย
ก่อนจะมอบร่างให้กับญาตินำไปประกอบพิธีต่อไปนะครับ